ท่านผู้ชมครับการเลือกตั้งซ่อมสสเขตเก้ากทมหลักสี่จตุจักรเนี่ยนะฮะ
คงไม่มีอะไรผิดพลาดแล้ว ผู้ที่ได้รับเลือกตั้งนะครับ ค่ะ
คะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งในขณะนี้คะแนนมาที่เขตหลักสี่แล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยนายสุรชาติเทียนทอง สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบหก คะแนน
หลังจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยแพ้คุณศิระเจนจาคะจากพลังประชารั
ไปแค่ไม่กี่พันคะแนน นี่คุณสุรชาติวันนี้ชนะการเลือกตั้งนะครับ ค่ะ
อันดับสองคุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณจากก้าวไกล สองหมื่นสามร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน
และอันดับสามคุณอัธวิทย์สุวรรณภักดีจากพรรคกล้า สองหมื่นสี่สิบเจ็ด คะแนน
ซึ่งสองคนนี้เนี่ยต้องรอดูอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ ว่าจะมีอะไรพลิกกลับไปกลับมาหรือเปล่า ค่ะ
แต่คุณสุรชาติได้รับการเลือกตั้งแน่นอน มีการประกาศชัยชนะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ลงคะแนนเสียงให้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณสุรชาตินี่กราบคุณแม่เลยนะฮะหลังจากต่อสู้ในพื้นที่มายาวนานพอสมควรทีเดียว
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลาไปด้วยภาพการแสดงความยินดีของทางฝั่งพักเพื่อไทยเลยก็แล้วกันนะคะ
วันนี้หมดเวลาของไทยรัฐนิวส์โชว์แล้วขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ